ดิโกพ่อ
โม โม โม

ตัวแม่เองนั่งอยู่ในบ้านทีนี้ ลูกสาวกินข้าว
แต่คือตอนตอนที่ลูกสาวเรียกน้องหมานี่คือตอนนั้นรถ
มันก็เปิดเปิดว่าแตงโมมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แต่นึกว่าเขาไม่ได้ยินแต่ลูกสาวก็เรียกหมาแตงโมค่ะ
แล้วตัวลูกสาวเองก็ไม่รู้ก็ลุกไปเลย แต่แต่ตัวเราเห็นรถแตงโมจอดก็เลยลุกขึ้นไปซื้อ
ซื้อไปสามลูกห้าสิบบาทค่ะ ซื้อด้วยความ เลี้ยงมานานแล้วค่ะอืม ก็
เลี้ยงนานมาเลี้ยงนานจนออกลูกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้แม่เขาเขาตายไปแล้วก็โดนรถชนอืม
ก็ขำอะค่ะ แบบว่าลูกสาวเรียกแตงเรียกหมาแตงโม แต่ว่าได้กินแตงโมจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกดีใจค่ะที่แบบมันมันเป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้หัวเราะได้
รู้สึกบีใจค่ะที่แบบมันมันเป็นอะไรที่จะทำให้ทุกคนยิ้มได้ขอโล่ได้

เวล
เวล
พี่โก้ พี่โก้ พี่โก้